หนุ่มคนหนึ่งเขาเอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กนะคะ
เขาบอกว่ามีท่อระบายน้ำค่ะ
ซึ่งมันปกติมันจะต้องเป็นท่อระบายน้ำ
พื่อที่จะระบายน้ำจากสะพานพระรามเก้าเนี่ย
มันไม่อยู่ที่เดิมของมันสิมันตกลงมาแบบนี้
เขาบอกโอ้โหถ้าเขาขี่เร็วกว่านี้เกม
คำว่าเกมคือเจออุบัติเหตุแน่เนี่ยนะคะ
นี่เป็นภาพที่เขาถ่ายแล้วก็โพสต์ลงในเฟซบุ๊กนะคะ

ใครจะไปคิดไปฝันสั่นยังไม่หายเลย
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หน้าพ่อหน้าแม่เต็มไปหมด
จอดรถยืนสั่นไปทั้งตัวรอดมาได้ยังไง
ไม่อยากจะคิดขี่รถจักรยานยนต์มาดี
บนถนนพระรามเก้าก่อนเลี้ยวขวาซอยโรงปูน
อยู่ดีท่อระบายน้ำบนทางยกระดับพระรามเก้า
หล่นมาต่อหน้าต่อตาถ้าขี่เร็วกว่านั้น
เกมดีที่เลี้ยวหลบได้ทัน

สาธุสาธุสาธุเจ้าปู่เจ้าตา
ปกปักรักษาลูกหลานเดินทางปลอดภัย
ที่ฉันอ่านทั้งหมดเลยนะอยากให้คุณผู้ชมได้เข้าใจอารมณ์ของเขานะคะ
หลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่นะคะได้แก้ไขนะคะ

แก้ไขของเจ้าหน้าที่ก็คือไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีก
ด้วยการเอากรวยสีส้มเนี่ย
ไปวางไว้ในจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐเห็นโพสต์นี้แล้วไปตรวจสอบความจริงสักหน่อยนะคะ
เดินทางไปสอบถามนายชัยมงคลขันธุราผู้โพสต์ภาพนี้
เขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุก็ประมาณห้าทุ่มเมื่อคืนนี้
ขี่รถจักรยานยนต์มีแฟนสาวซ้อนท้ายจะไปส่งแฟนสาว
นี่แหละแฟนสาวอยู่ในซอยโรงปูนช่วงนั้นขี่รถจักรยานยนต์อยู่
และใกล้จะถึงซอยโรงปูนที่แฟนพักอาศัยอยู่แล้วจู่จู่ค่ะ
ท่อน้ำหล่นลงมาต่อหน้าต่อตาเลยห่างจากตัวเองประมาณสามเมตรเท่านั้นเองนะคะ
เขาบอกเคราะห์ดีมากไม่ได้รับบาดเจ็บใดนะคะ
ช่วงนั้นเขาตกใจมากขี่รถจักรยานยนต์ต่อไม่ได้
ตัดสินใจ ชิดซ้ายจอดริมฟุตบาท ตั้งสติกับแฟนค่ะ
และหลังจากนั้นพอเรียกสติคืนมาได้ขวัญเอ้ยขวัญมาไปส่งแฟนต่อที่ห้องพัก
ทีนี้ขากลับเขาก็ต้องกลับทางเดิม กลับมายังเจอท่อเดิมมันหล่นอยู่เลยนะคะ
เขาก็เลยตัดสินใจถ่ายภาพแล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊กเขียนเล่าเรื่องราวเป็นการเตือน
เพื่อเป็นอุทาหรณ์แจ้งให้ใครที่จะผ่านไปผ่านมาแถวนั้นระมัดระวังนะคะ
แต่เขาไม่ได้ทำแค่นั้นนะคะเขาก็แจ้งให้คนในพื้นที่
เพื่อประสานเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบต่อไปค่ะ
ฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ ปกติผมจะเป็นคนขับรถเร็วอยู่แล้ว คือเมื่อคืนเนี้ย เป็นอะไรไม่รู้เหมือนอะไรมาดลใจให้ขับช้าลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมจะเลี้ยวขวาเข้าซอย
ปูในระหว่างนั้นมันมีเหมือนแท่งอะไรหล่นมาจากยกระดับพระรามเก้า
ผมก็ยังไม่ได้ แบบลนพวดลงมาแบบต่อหน้าผมด้วยขับรถสักประมาณ ห้าสิบหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนี้
คือมันหล่นลงมาแล้วผมก็ขับรถเข้าไปใกล้แล้วไงผมก็เลยเบี่ยงขวาออก
ทีแรกอาจจะเบี่ยงขวาเลยแล้วทีนี้ชะลอชะลอเพราะว่ามันมีรถเก่งขับตามมาด้านหลังที่อยู่เลนขวาผมก็เลยชะลออยู่ตรงเลนกลาง

หน่วยงานไหนก็ได้ครับที่ รับผิดชอบในส่วนงานนี้
คือตัวผมไม่ได้เป็นอะไรนะครับแต่ถ้าเป็นเมืองนอกนี่เขาฟ้องร้องเอาค่าทำขวัญอะไรกันไปเรียบร้อยแล้วอะไร
ผมก็อยากฝากว่าเหตุการณ์นี้คือโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ นะครับ
แต่มันไม่ใช่เหตุการณ์ที่สมควรที่มันจะเกิดขึ้น
ทุกครั้งเราทุกปีเราต้องมีการตรวจเช็คหรือเปล่า
นี่แหละอย่างที่เขาบอกเนี่ยนะคะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะต้องไปตรวจสอบ
ตอนนี้ยอมรับว่าทำให้การขับรถไปใต้สะพานบ้าง
เรากลัวนะว่าจะอะไรจะตกลงมา
ชีวิตของเราความปลอดภัยอยู่ที่ไหนนะคะ